เป็นเหมือนซากรถเก่าแล้วจอดขวางแบบนี้

เป็นไงบ้างครับเดือดร้อนไหมครับ ถามก่อนว่าเอามาปิดทำอะไรครับ เอามาปิดทำอะไรครับ ฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช่ครับ

นอกรถเยอะใช่ไหมรถมันเยอะ คุณต้องวิ่งเส้น

ก็ไม่ได้แล้วก็ต้องอ้อมก็ขึ้นฟุตบาทพอขึ้นฟุต

ไปเจอกับซากรถที่จอดขวางทางอยู่แบบนี้
อยู่บริเวณเป็นตึกทาวน์โฮมสี่ชั้นครับ
ติดกับถนนภายในซอยร่มเกล้า ยี่สิบสี่

สภาพรถที่จอดขวางเป็นแบบนี้นะครับ

รถมันก็ทั้งเก่ามันเหมือนจะเหลือแต่ซากแล้วนะ ค่ะ
เอาไปไว้ที่อื่นหรือเปล่าเอาไว้ตรงนี้ทำไม
ชาวบ้านบางคนบอกว่าไปถามกับเจ้าหน้าที่ตึก
เจ้าหน้าที่ตึกบอกว่าคุณต้องไปคุยกับเจ้าของซากรถเขาเอง
พอไปคุยกับเจ้าของซากรถคำตอบที่ได้คือ
อ้าวทำไมอะตรงนี้เป็น พื้นที่จอดผมอะเป็นกรรมสิทธิ์ที่ผมอืม
ถ้าอยากได้ที่ตรงนี้ก็ต้องไปฟ้องศาลเอา
ชาวบ้านก็เลยงงตาแตกเลยครับทำยังไงได้บ้าง
เหตุผลของเขาคือเขาอ้างสิทธิ์ถือครองในที่ดินนะครับ
อีกอย่างพวกคุณสร้างความลำบากให้กับเขา
เนื่องจากทำให้พื้นที่ของเขาซุด
อันนี้คือเขาซุดพฤติของเขาซุด
แต่สิ่งที่ผมมองเห็นน่ะถ้ามันซุดมันก็ซุดกันทุกคนแหละครับในแถบเนี้ย
นอกจากนี้ชาวบ้านบอกว่าตอนฝนตกก็จะมีน้ำท่วมขังด้วย
เพราะว่าน้ำระบายไม่ได้มีซากรถแล้วก็กองเศษ

ทางเจ้าของรถหรือว่าทางพื้นที่ตรงนี้
จะมีคำชี้แจงยังไงเพราะนี่เป็นจากมุมชาวบ้านเท่านั้นนะครับ